เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมและคุณสุภานีไปทานของหวานกันหน่อยดีกว่า

ใช่ครับเป็นปังเย็นภูเขาไฟ
แต่ว่าครบข่าวเด็กทั้งทีต้องไม่ธรรมดาแน่นอน
คุณผู้ชมต้องเตรียมกระเพาะที่ใหญ่มากเป็นพิเศษ
ไปชิมพร้อมกันนะครับกับคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
น้ำแข็งก้อนสามก้อนค่อยใสบดเป็นเกล็ดหิมะเล็ก
ที่ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิตบรรจงตักตวงน้ำแข็ง
ใส่ภาชนะขึ้นรูปที่ใหญ่มากค่ะ
แล้วนำไปใส่ถาด ย้ำนะคะว่าเป็นถาด

เมนูนี้น่าจะน้ำหนักประมาณ สอง กิโลกรัมได้
จากนั้นใส่นมใส่ผงช็อกโกแลตแบบไม่หวงของ
ล้นๆพูนๆแล้วราดด้วยนมข้นค่ะ
ปิดท้ายด้วยปังปิ้งทาเนยจัดเรียงให้รอบภูเขาไฟ

กลายเป็นปังเย็นภูเขาไฟไซส์พี่เบิ้มถาดนี้ค่ะ
โอ้
ยิ่งใหญ่อลังการสมเป็นกับภูเขาไฟจริงๆเลยนะคะ
ใหญ่ขนาดนี้เราไม่รู้หรอกว่าขนาดเท่าไหร่

นี่นะคะ อันดับแรกเรามาวัดความสูงกันก่อนนะคะ
จากฐานถึงยอดประมาณ ยี่สิบสองเซนติเมตรค่ะ
ส่วนฐานในแนวระนาบนี้นะคะ
อันนี้ประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร
วัดข
เสร็จแล้วก็ขอแชะภาพสักหน่อยค่ะ
แหมใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีก
เมนูนี้จะมีท็อปปิ้งเสิร์ฟพร้อมให้เติมความหวานอร่อย

ทั้งนมข้นไซรับและผงโกโก้ค่ะ

คือปังเย็นภูเขาไฟพี่เบิ้ม หกร้อยเก้าสิบห้า บาท
และปังแดงเย็นภูเขาไฟพี่เบิ้ม ห้าร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ

ก็ต้องทานประมาณสามคนขึ้นไปนะฮะ
ก็มีตั้งแต่เจ็ดคนก็มี

ตอนนี้ก็จะมี หกเจ็ด คน

เพราะว่าพอถามเขาเขาบอกว่ามันแน่นท้องมากครับ

เรา ถ้าจะพูดว่าเป็นการทรงเครื่องก็ได้ครับ
คือเราให้เครื่องเต็มที่จัดแน่นเข้าไปเลยครับผม
นอกจากนี้ยังมีปังเย็นไซส์เล็กอีกหลายเมนู

เจ้าของบอกว่าได้สูตรมาจากเยอรมนี
ผลิตใหม่แบบวันต่อวันไม่ทิ้งค้างคืน
ขนมปังหรือว่า

เราก็ยังมีพวกเกี่ยวกับ

ก็จะเป็นสังขยาใบเตยวานิลา
ซึ่งเราจะมีสังขยาของเรานี้จะค่อนข้างขึ้นชื่อ
ในเรื่องของกลิ่นหอมและความมัน
พอประกอบกับทานคู่กับขนมปังของเรา

ก็จะออกมารสชาติที่ดีครับผม
เป็นร้านแนวคาเฟ่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย

ให้ทุกคนได้ใช้เวลาร่วมกันขณะรับประทานค่ะ

และไม่รับจองทางโทรศัพท์นะคะ
หากจะทานเมนูปังเย็นภูเขาไฟพี่เบิ้ม
ต้องมาที่สาขานี้เท่านั้นค่ะ
เพราะทางร้านทำเพื่อโปรโมทสาขาโดยเฉพาะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน